ดูเรื่องนี้หน่อยค่ะมีสาวน้อยคนนึงเธอประกาศ
ตามหาสัตว์ เลี้ยงแสนรักของเธอ แล้วคนเนี่ยนะแชร์เป็นหมื่นเลยค่ะ ครับ อืม
เธอบอกว่าขอร้องอย่าตีน้องน้องน่ารักมากจริง
เห็นโพสต์แบบนี้แล้วบางคนก็มีกระแสวิพากษ์วิจารณ์ออกมาเยอะ
แต่ที่แน่คุณผู้ชมไปดูสัตว์

มีแสนแสสักขึ้นแช่ชั้นนจริงทิ้ง
บ้านพักของเธอแถวซอยศาสนาเขตพญาไทย
เจ้าของโพสต์เนี่ยนะคะชื่อเล่นว่าน้องหยกค่ะ
ก็โพสต์ข้อความบอกว่าขอความกรุณาด้วยค่ะ
งูหนีออกจากบ้านใครพบเจอน้องงูสีดำตัวใหญ่
ตัวใหญ่อ้วนสักประมาณเท่าหลอดไฟ
ยาวประมาณสักเมตรหนึ่งโปรดติดต่อมาหน่อยนะคะจะรีบกลับมา

ไม่มีพิษไม่ใช่งูพิษไม่ใช่งูเห่า

น้องน่ารักมากสำคัญกับเรามากจริง
ใครเจอเราขอคืนนะคะฝากแชร์ด้วยค่ะ
นี่คนแชร์เป็นหมื่นจริงนะคุณผู้ชม
แล้วพอโพสต์นี้แชร์ไปชาวเน็ตเนี่ยเขาก็
มันมีสองฝั่งไงบางคนเนี่ยก็รู้สึกสงสาร
ว่าเออเข้าใจนะหัวอกคนที่เลี้ยงสัตว์เนี่ยแล้วสัตว์เลี้ยงมันหาย
แล้วอีกอย่างหนึ่งมันไม่ใช่หมาแมวทั่วไปด้วย

บางคนเห็นแล้วก็แบบหลอนเหมือนกัน
กลัวว่าแบบมันอันตรายหรือเปล่า
งูแสงอาทิตย์หรือเปล่ามีคนไปคอมเมนต์ถาม
ซึ่งเธอก็ตอบด้วยนี่ดูสิเวลาเขาอยู่ในชามข้าว

แล้วตัวมันสีดำสนิทจริงคุณทัศนัยคุณสุภานี
แบบนี้นะคะซึ่งเจ้าของเนี่ยก็ยืนยันว่ามันไม่มีพิษจริง
เจอแล้วอย่าตีนะให้เบอร์โทรศัพท์ไว้แล้วด้วยนะคะ
บอกว่าอยากให้ติดต่อมาหน่อยเดี๋ยวจะรีบไปรับเลย
ทีนี้ค่ะคุณผู้ชมในคอมเมนต์ดิฉันเข้าไปดู
คนมาแสดงความคิดเห็นคือแบบเยอะมากจริงค่ะ
ประมาณ สองพัน กว่าคอมเมนต์
แล้วก็เวลาคนไปแสดงความคิดเห็นมันก็มีสองฝักสองฝ่ายไง
บางกลุ่มเขาก็แบบเหมือนกับจะแกล้ง
เอารูปแบบงูเห่าผัดเผ็ดอย่างนี้งูผัดเผ็ดอย่างนี้
เอาไปโพสต์เออคือเจ้าของเขาก็ใจไม่ดีสิคะ
เขารู้สึกว่ารักเขารู้สึกห่วงมันจริงแต่พอมาทำแบบนี้
บางคนก็เข้าไปต่อว่าว่าคุณเลี้ยงสัตว์แล้วคุณมาปล่อยแบบนี้ได้ยังไง
แม่ของน้องเนี่ยนะออกมาคอมเมนต์เหมือนกัน
บอกว่าเนี่ยเป็นแม่ของน้องนะตอนนี้ลูกร้องไห้ไม่รู้เท่าไหร่ต่อเท่าไหร่แล้ว
ที่บ้านไม่ได้เลี้ยงแค่งูคือสัตว์อย่างอื่นเลี้ยงหมด
กุ้งเคฟิชอะไรกระรอกอะไรเลี้ยงหมดค่ะ
คือเขารักสัตว์ครอบครัวนี้ แล้วก็บอกว่าอยากให้เห็นใจลูกเถอะเนี่ย
คุณแม่บอกว่าเราเป็นแม่ของน้องนะไม่ต้องเม้นต์กันแล้วนะคะสงสารลูก
บ้านเราเลี้ยงแมวเลี้ยงปลาเลี้ยงกุ้งแถมมีกระรอกรอบบ้าน
เรารักสัตว์ทุกตัวทุกชนิดลูกเสียใจมากแล้วนะคะกราบแล้วค่ะ
ใช่แต่คนส่วนใหญ่เนี่ยคุณผมอ่านในคอมเมนต์เนี่ย
คือคนที่เขาไม่เคยเลี้ยงูเขาจะไม่รู้หรอกว่า
งูที่คุณเลี้ยงกับงูที่เขาเจอเนี่ยมันตัวเดียวกันไหม

แล้วถ้าเขาไปเจองูที่มันมีพิษแต่เขาคิดว่าเป็นงูของคุณ
คุณไม่ให้เขาไปตีเนี่ยเขาก็ถูกงูฉก

บอกว่าถ้าเกิดว่าเจอน้องเนี่ยนะวิธีการเนี่ย
คือให้เอาให้เอาผ้าไปโยนให้มันทับมันไว้
เสร็จแล้วเอาถังครอบแล้วรีบโทรแจ้ง
คืออย่าตีใช้วิธีผ้าคลุมไปก่อนแล้วเอาถังครอบ

เออแล้วเดี๋ยวเขาแบบว่าจะไปจัดการเอง

คือเอาจริงนะหน้าตาเจ้าของโพสต์เนี่ยหน้าตาน่ารักเลยแหละ

แต่ละอย่างที่เขาโพสต์เขาจะรักสัตว์มาก
มีแบบเขาโพสต์ตุ๊กแก่สายพันธุ์อะไรก็ไม่รู้ว่า

แล้วเขาบอกว่าตาลักจังเลยคือน่ารัก

มันก็เป็นความชอบของแต่ละคนที่มันไม่เหมือนกัน
แต่ทีนี้อยากให้ข้อมูลเรื่องนี้เอาไว้หน่อยหนึ่งนะคะ
เพราะว่ามีข้อมูลจากสถานสวภาสภากาชาติไทย

มันเป็นงูที่ไม่มีพิษนะคะ
ในตลาดเลี้ยงงูเขาเลี้ยงกันมานานแล้ว
มันไม่ดุมันไม่ค่อยกัด
ยกเว้นที่ที่ฉันบอกว่าไม่ค่อยกัดเพราะอะไร
ตอนที่มันหิวจัดมันอาจจะมีแบบขบ